นึกว่าโจรป้นธนาคารกลางดึก
แล้วก็พังประตูกระจกเข้าไปนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตกใจฮะ
ตื่นมาตอนเช้าเห็นประตูของธนาคารที่เป็นกระจกเนี่ย

กระจกของประตูธนาคารแห่งนี้
นะครับที่ลำปางมันพังเสียหายมันแตกหมดเลย
คุณเห็นแบบนี้คุณรีบแจ้งตำรวจแล้วบอกว่าอะไร
ก็บอกช่วยด้วยมีโจรเข้ามาทุบกระจก
เออ ช่วยด้วยโจรปล้นธนาคารในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ ฉันเชื่อว่าแบบนั้น

ชาวโซเชียลของลำปางก็มีการแชร์ภาพประตู
ที่เป็นประตูกระจกแล้วมันแตกออกมาหมดเลยนะฮะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองลำปางและชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลำปาง
นำกำลังเข้าตรวจสอบเหตุที่ธนาคารฐานไทยธนชาติ
สาขาบุญยวาสที่ตำบลสวนดอกอำเภอเมือง
เขตเทศบาลนครลำปางเป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้น
นำเชือกมาปิดกั้นด้านหน้าแหละเข้าไปตรวจสอบภายใน
กับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับเพื่อดูว่าเอ๊ะ
เงินทองทรัพย์สินในธนาคารหายไปหรือเปล่า
ตรวจสอบรายละเอียดร่องรอยการโจรกรรมมีหรือเปล่า
ปรากฏว่าข้างในธนาคารไม่พบสิ่งผิดปกติครับ
ทีนี้คุณผู้ชมต้องหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือว่ามีใครคลุ้มคลั่งเอาหินอะไรมาปลากระจกของธนาคารหรือเปล่า
ปรากฏว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูให้ดีว่ากระจกมันแตกได้อย่างไรนะครับ
เอาไม่เห็นมีอะไรมาเลยอยู่ดีมันก็ร่วงลงมาแตกเลยคุณ คุณผู้ชม
จริงแล้วตำรวจนั่งจ้องกระจกเป็นชั่วโมง
ตั้งแต่ที่มันยังไม่มีรอยบร้าวจนกระทั่งมันร่วงลงมา
คุณผู้ชมฮะนี่ดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่เวลาทุ่มของเมื่อคืนนี้
จนกระทั่งทุ่มสามสิบสองนาทีเห็นมันแล้วเปรี้ย
ร้าวแบบนี้ผ่านไปอีกสักประมาณยี่สิบแปดนาทีคือตอนสองทุ่ม
นี่เห็นเวลาในวงจรปิดไหมฮะ
ทุ่มแตกลงมาทันทีแตกเองครับไม่มีใครไปทำอะไรครับ
ร้าวก็ร้าวเองครับไม่มีใครทำอะไรฮะ

อาจจะนะ ผีทะลุกระจกธนาคารอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ประสานให้ช่างนำประตูกระจกบานใหม่

เพราะประตูกระจกของธนาคารมันต้องแข็งแรงมันต้องหนานะคุณนะ
เออนะครับอันนี้เป็นกระจกนิรภัยเหมือนกันนะคุณ

แต่ทีนี้อยู่มันร้าวเองแตกเองได้อย่างไร
ช่วงเวลาก็โอ้โหสองทุ่มนะฮะ
แล้วไงคะเรื่องนี้นี่ต้องให้หมอปลาหรือยังไงนะคะ
มันจะจบยังไงดีต้องตรวจสอบเลยฮะ
ร้านกระจกมาดูหน่อยทำไมมันแตกเองนะฮะ